ของพวกเขาได้หรือไม่กับการทำร้านขายของชำเล็กนะครับแล้วก็มีเงินทุนสักก้อนหนึ่ง
ไปรักษาเด็กน้อยจากโรคอาการป่วยของน้องนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท
คงต้องร่วมแรงร่วมใจกันนะ

เขาจะเอาอะไรเปล่าครับน้องก้อย
ไม่ค่ะเขามีการเกร็งหน่อยๆค่ะ

ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราคงต้องรีบทำเวลากันสักนิดนึง

ก้อยมาต่อชีวิตก่อนเป็นคนแรกครับ
คำถามมีทั้งหมดห้าเรื่องนะครับ
ภายในห้าเรื่องนี้น้องก้อยจะต้องเป็นคนเลือกก่อน

เคราะห์ให้ดีว่าใครเหมาะที่จะตอบเรื่องไหน
น้องก้อยพร้อมแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ ค่ะ
เรื่องที่หนึ่ง อุทยานแห่งชาติ คลองลาน
เรื่องที่สองผัก
เรื่องที่สามภาษาไทยระดับมัธยมปลาย
เรื่องที่สี่ฟุตบอล
เรื่องที่ห้าข่าวดัง
ห้าเรื่องนี้น้องก้อยจะเลือกตอบเรื่องไหนเป็นข้อแรกครับ

ก้อยเลือกตอบข้อแรกในเรื่องผักครับ

มีอาชีพอยู่นะครับ จนปัจจุบันนี้ขายผักมานานยังครับ

เขาซื้อเป็นกรัมเป็นกิโลหรือว่าเป็นยังไงฮะ

เราสามารถมองด้วยตาเราได้เลยไหม

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ ผักในข้อใด หนักหนึ่งกิโลกรัม ตัวเลือกที่หนึ่ง คะน้า ตัวเลือกที่สองผักชี ตัวเลือกที่สามผักบุ้ง
เลือกที่สี่ผักกาดขาว เราจะคุ้นเคยใช่ไหมฮะจะคุ้นนะลองดู
ใจเย็นสมาธิดี
ตอนที่ไปยกจะรู้ว่าอะไรหนักมากหรืออะไรหนักน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วน้องก้อยเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ตัวเลือกที่สี่ค่ะผักกาดขาวค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ผักกาดขาวครับ
เราจะยังไม่เฉลยในช่วงนี้เดี๋ยวเราเล่นตอบคำถามให้หมดทั้งสี่ข้อก่อนนะครับ
แล้วก็จะไปเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า
นะพี่ก้อยนะ จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ค่ะ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้คุณแม่ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสี่เรื่อง

อุทยานแห่งชาติคลองลาน
ภาษาไทยระดับมัธยมปลาย

ทำไมถึงเลือกเรื่องข่าวดังให้กับคุณแม่ครับ

ขอเชิญคุณแม่มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลูกสาวเลือกเรื่องข่าวดังให้กับแม่

โด่งดังมากเมื่อปลายปีที่แล้วนี้นะครับ
นั่นก็คือข่าวของผู้ชายคนนี้

เพราะว่าได้ทำโครงการเก้าคนละเก้านะครับ
ก็คือวิ่งตั้งแต่ใต้สุดจนถึงเหนือสุด
ก็คือเบตงจนถึงแม่สายแม่ได้ดูข่าวไหมครับ
ได้ดูเนอะเขาวิ่งเพื่อที่จะหาระดมเงินทุนเนี่ย
ไปซื้อเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลทั้งหมดสิบเอ็ดแห่งด้วยกัน
เอาละฮะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ได้รับเงินบริจาคประมาณเท่าไหร่
ตัวเลือกที่หนึ่ง หนึ่งพันสามร้อยล้านบาท
ตัวเลือกที่สอง หนึ่งพันสี่ร้อยล้านบาท
ตัวเลือกที่สาม หนึ่งพันห้าร้อยล้านบาท
และตัวเลือกที่สี่ หนึ่งพันหกร้อยล้านบาท
ยายก็เคยดูข่าวเขาวิ่งอะคนมีคนชอบเขาเยอะช่วยเยอะควรจะได้เยอะจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วแม่เอียดเลือกตอบ

ตัวเลือกที่สี่ หนึ่งพันหกร้อยล้านบาทครับ
ผมขอให้โชคดีนะแม่นะกับการตอบคำถามในข้อนี้นะครับ

แม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องการ แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องการขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องแม่คิดให้ดีก่อนนะ
ก็คือเรื่อง อุทยานแห่งชาติคลองลาน
ภาษาไทยระดับมัธยมปลาย

ทำไมถึงเลือกเรื่องนี้ให้กับน้องครับ
เพราะว่าเขาก็เคยไปเที่ยวอยู่จ้ะ
เชิญน้องการมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เคยไปค่ะ น้องการ
น้องการเข้าไปเคยเห็นป้ายในอุทยานเด่นไหม?

แล้วป้ายซึ่งเป็นกฎกติกาก็ต้องมีถูกไหมลูก

เพราะฉะนั้นคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
จากป้ายในรูปข้อใดที่ไม่สามารถย่อยสลาย
ตัวเลือกที่หนึ่ง กระป๋องน้ำอัดลม
ตัวเลือกที่สองโฟม
ตัวเลือกที่สาม ขวดพลาสติก
ตัวเลือกที่สี่ขวดแก้ว
ที่แรกก็คิดว่าโฟม แต่ว่าโฟมมันก็ย่อยสลายได้ แต่ว่ามันใช้เวลานานค่ะ
ก็เลยมาดูตัวเลือกอีกสามตัวเลือก
ก็คิดว่าน่าจะเป็นขวดแก้วมากกว่า
ถ้าพร้อมแล้วน้องการเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่ขวดแก้วครับ
ขอให้โชคดีนะครับและขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งท่านนั่นก็คือคุณพ่อพ่อพร
น้องการยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกเรื่องไหนให้คุณพ่อขึ้นมาตอบคำถามครับ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่อง
ภาษาไทยระดับมัธยมปลาย และเรื่องฟุตบอล
ภาษาไทยระดับมัธยมปลายค่ะ

เพราะว่าพ่อไม่ค่อยได้ดูฟุตบอลเท่าไหร่ค่ะ

เชิญคุณพ่อมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ปสี่ด้วย ผมว่าคำถามเรื่องนี้พ่อพยายามตั้งสมาธิให้ดีกันแล้ว กันนะครับ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ ครับ ครับผม
ข้อใดไม่ใช่คำควบแท้ทุกคำตัวเลือกที่หนึ่ง กว้าง ขวานขวักไขว่
ตัวเลือกที่สอง เคว้งคว้าง ควร ครอบครัว ตัวเลือกที่สาม ตรากตรำ
กราบ ขรุขระ ตัวเลือกที่สี่ พลาดพลั้ง กลมเกลียว ปรับปรุง

พร้อมนะ เดี๋ยว ไอ้การ ไอ้การนั่งยิ้ม ครับผม
แม่ การ ข้อนี้น่าเป็นของเราไหม ใช่ไหม ใช่ค่ะ
การเลือกให้พ่อแล้วนะลูกอ้าวส่งกระแสจิตกันละพ่อพร้อมแล้ว
ถ้าพ่อพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ตัวเลขที่หนึ่งครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งคว่างขวานขวักไขวครับ
หน้าที่กันครบแล้วนะครับทั้งสี่ท่านวันนี้
จะสามารถกู้วิกฤตต่อลมหายใจ
คว้าเงินทุนไปต่อชีวิตได้หรือไม่
ในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ

ข้อใดไม่สามารถย่อยสลาย